ผู้ชายคนหนึ่งที่งงอยู่เหมือนกันไปเที่ยวสถานบันเทิง
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา กลางทางเอ้าคนเราก็ปวดปัสสาวะได้ ครับ
ก็เลยอยากจะไปยืนปัสสาวะข้างทางปรากฏไม่รู้ใครมาจากไหน
เอาไม้มากระหน่ำตีท้ายทอยแล้วตีตีตีตี
เจ้าตัวบอกกะเอาผมถึงตายเลยเหรออะเดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดค่ะ
แล้วเนี่ยคุณผู้ชมคะเห็นนะตัวคนเจ็บเขาเจ็บไปแล้วนะ
และที่สำคัญเนี่ยเขายังพยายามที่จะเอาตัวเองเนี่ย
ขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วขี่หนีแต่ตัวคนก่อเหตุก็ยังขี่รถตามไป
จนถึงบริเวณหน้าสถานบันเทิงที่เขาเพิ่งออกมา
สุดท้ายเจ้าตัวเล่าบอกว่ามีพนักงานของร้านเนี่ยออกมาเห็นพอดีก็เลย
อันนี้ค่ะหนุ่มคนนี้อายุยี่สิบสามปีเล่าให้ฟังว่า
ตีสองค่ะของคืนวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
คุณผู้ชมเห็นไหมเขาลงจากรถมอเตอร์ไซค์ยืนอยู่ข้างทาง
พรมย่าแบบนี้บอกว่าเนี่ยผมลงมายืนปัสสาวะข้างทางนั่นแหละ
ผมก็กลับมาจากสถานบันเทิงไม่ได้มีเรื่องอะไรกับใครมาก่อน
อยู่ดีมีคนร้ายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาประกบผมซะอย่างนั้น
โดยคนเจ็บเนี่ยชื่อว่าคุณธีรพงศ์วงคำจันทร์นะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่คนร้ายเนี่ยเหมือนกับจะมาทำร้ายเขา
ขี่รถวนก่อนทีหนึ่งพอขี่รถวนเสร็จเขารู้แล้วว่าท่าไม่ดีแน่
ขี่ตามประกบแล้วก็ทำร้ายเขาทันทีค่ะคนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนกลับมาด้วยนะคะ
แล้วเอาไม้เป็นลักษณะไม้ท่อนยาวเลยนะฟาดเข้าไปที่ท้ายถอยของเขา
ตัวเขาพยายามขี่รถหนีแต่สองคนร้ายนี้ยังขี่ตามไปจนถึงหน้าสถานบันเทิง
แต่โชคดีอย่างที่บอกค่ะว่ามีพนักงานของร้านเลิกงานพอดี
แล้วคนร้ายเนี่ยพยายามจะถีบรถของเขาให้ล้มด้วยนะคะ
พอเห็นพนักงานของสถานบันเทิงแห่งนี้ออกมาคนร้ายมันก็เลยขี่รถหลบหนีไป
นายธีรพงศ์พาผู้สื่อข่าวของเราค่ะย้อนไปดูจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
บอกว่าคนร้ายสองคนนี้นี่ชี้ให้ดูว่าจุดเกิดเหตุที่เขาโดนทำร้ายเนี่ยคือตรงนี้
เขาไม่รู้จักมาก่อนนะคะแล้วอยู่ในผับตอนที่ไปเที่ยวก็ไม่ได้มีเรื่อง
ไม่ได้มีปัญหากับใครในนั้นเลยก็กลับบ้านตามปกติ
ไม่รู้ว่าทำไมถึงมาถูกตีและทำร้ายแบบนี้ค่ะ
เขาเลยมาปุ๊บเขาก็ตีผมเลยยังไม่ได้

อาจจะเป็นเหตุที่เอ๊ะตั้งใจจะทำให้กลายเป็นอุบัติเหตุ
แล้วหวังจะฆาตกรรมอำพรางหรือเปล่า
แม่มองจุดนี้ก็เลยอยากจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
ตำรวจสภห้วยโป่งนะคะรวบรวมหลักฐาน
เดี๋ยวจะตามตัวคนร้ายมาสันนิษฐานก่อนแล้วว่า
ตัวนายธีรพงศ์คนเจ็บกับกลุ่มเพื่อน

อาจจะไปคำเมนต์กับใครที่มาเที่ยวด้วยกัน

เขาใช้อะไรตีเราพอรู้